อะไรจะยิ่งใหญ่ขนาดนั้นครับ ไททานิกป่ะโอ้โห โอ้โห

หลายคนเห็นแล้วตกอกตกใจ
เอ้านี่ประเพณีแข่งเรือก็มาแข่งอะไรกันตอนนี้

โอ้โหฮือฮากันทั้งตำบล
เพราะว่าขบวนแห่หน้าขบวนนี้เขาไม่ได้แห่แบบธรรมดา

แต่เขานำเรือยาวนี่เจ้าแม่ทองคำ

มาแห่กันที่นี่นะครับลำนี้ลำเรือนี้นะ
เขาเอาไว้ใช้แข่งขันจริง
เป็นการแข่งพายเรือขนาดสามสิบฝีภาย
สามสิบฝีพายจะยาวขนาดไหน

เหมือนนั่งเรียงกันสามสิบคนนะคะคุณ
ต้องครับทั้งนี้ทั้งนั้นพอเห็นแล้วก็มันก็สงสัยเนอะ
ทำไมทำไมถึงได้เอาเรือยาวมาบวชนาคแบบนี้
ลองไปถามผู้รู้หน่อยดีกว่าครับ
เรือยาวที่นี้มันเป็นเรือยาวประเพณีของไทยที่อนุรักษ์ไว้
แล้วเรือลำนี้ต้นแบบที่ซื้อมาเนี่ยมันเป็นของจังหวัดน่าน
เพราะน่านเขาจะใส่เป็นหัวพญานาค
เราเพื่อเอามาก็สารต่อ เอามารับหน้าแห่นาคเพื่อสานประเพณีของไทยไว้
คือครอบครัวของผมเนี่ยคือ ชอบรักกีฬา
กีฬาเรือยาวกีฬาประ
ณีเพื่อไม่ให้เด็กเข้าไปมั่วสุมกับยาเสพติด อ่า
เสียงเพลงอาจจะดังหน่อย
คึกคักสนุกสนานในงานบวชงานแห่แบบนี้
เขาสืบสารประเพณีถูกไหม
แล้วก็ชอบในกีฬาการแข่งขันเรือยาวอยู่แล้ว
ต้องครับส่วนที่สัมภาษณ์ไปเมื่อสักครู่นี้เขาเป็นลุงของนาคที่บวชนะ
ซึ่งก็เล่าให้ฟังอย่างที่น้องใบตองก็บอกแหละ
เขาใช้เรือยาวมาใช้ในขบวนแห่
แทนที่จะใช้รถเนี่ยก็เพราะว่าทางครอบครัวเขาชอบ
แล้วก็ชอบมาตั้งแต่รุ่นปู่ย่าตายาย
บรรพบรุษอะ สืบทอดกันมาเลย
ใช่แล้วครับแล้วก็ทุกครั้งที่มีการแข่งเรือนะ
ตัวเองครอบครัวก็ต้องไปกันทุกครั้ง
แล้วก็ต้องมีการไหว้แล้วก็บวงสวงเรือก่อนแข่งด้วย
แถมคุณปู่คุณย่าคุณตาคุณยายเนี่ยนะครับ
บรรพบรุษของพ่อนาคเนี่ยนะครับ
เคยได้ถ้วยพระราชทานจากการแข่งขันเรือพายมา

ก็เลยคิดที่จะนำเรือมาใช้ในการแห่ขบวนนาคแบบนี้
ก็เหมือนเป็นการรำลึกถึงบรรพบุรุษ
แล้วก็อยากจะเผยแพร่ให้กับประชาชนทั่วไป
ได้ร่วมกันสืบทอดแล้วก็อนุรักษ์การแข่งขันเรือยาวอีกด้วยนะครับ
อนุโมทนาสาธุนะคะถือว่าเป็นเรื่องดีมากเลยนะ
แล้วก็ยังได้เห็นแบบว่าเป็นประเพณีวัฒนธรรมของชาวชุมชนแถวนั้นด้วย
ว่าเขาอนุรักษ์สืบสารการแข่งขันเรือยาวเอาไว้

มันอยู่ในหัวใจมันอยู่ในสายเลือด
เวลาจะทำอะไรก็จะนึกถึงตลอด
คนรุ่นใหม่ก็จะได้เห็นด้วยนะคะ